ในการพูดคุยสัมภาษณ์ว่าที่คุณพ่อคนล่าสุดของวงการ พี่หนุ่มสอนรามนั่นเองนะคะอุ้ยพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยบุกไปถึงค่ะคุณ
เลิกคลอดเลิกแต่งหรือว่าโมเมนต์น่ารักประทับใจในการไลฟ์ทำขนมปังปิ้งให้กับคุณ
ติ๊กภรรยาคนสวยทานด้วยค่ะ
ผมเองก็ตอนนี้ก็รู้วันรู้เวลาแล้ว

แล้วก็ชงนมชงอะไรอย่างนี้ครับผมที่

ชงนมด้วยเหรอคะอ๋อชงนมให้ให้ภรรยา

ให้น้องติ๊กทานครับผม เขินไหมคะหน้าที่คุณพ่อพ่อบ้านอย่างเงี้ย ไม่เขินตลกดี มีคนเข้ามาแซวเต็มเลย
ก็ถ้าเรามีเวลานะครับแล้วก็เราก็ดูแล

อ่านหนังสือปรึกษาแพทย์
ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะฮะ

มันก็มีบทเรียนเหมือนกันนะ

แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราส่องดูแล้วนะคะ
ภรรยาคนสวยอยู่ข้างสนามเนี่ย
เป็นไงล่ะพี่หนุ่มค่อยพักผ่อนไง

พร้อมกว่านี้เดี๋ยวอาจจะมาให้นั่งติด

เออเขาออกกำลังกายด้วยนะช่วงการออกกำลังกายด้วยนะคะ
รับรองลูกในท้องแข็งแรงแน่นอนนะคะ